ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับที่บ้านของภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก็ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านนะฮะหลังจากที่ผู้ก่อเหตุกลับไปที่บ้านตัวเอง
หลังจากก่อเหตุแล้วไปยิงภรรยาแล้วก็ลูกติดของภรรยาจนเสียชีวิต
ก่อนจะฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะที่บ้านภรรยาของผู้ก่อเหตุ
มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับหลังเสร็จสิ้น พิธีศพไปเมื่อวานนี้
ครอบครัวของภรรยาผู้ก่อเหตุได้รับร่างกลับมาที่บ้านในพื้นที่หมู่๒
และทำพิธีชาปนกิจเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาที่วัดป่าสันติธรรม
โดยเคลื่อนศพมาจากจากบ้านมายังวัดป่าสันติธรรมนะครับระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
มีพี่สาวมีญาติญาติถือรูปที่โยงสายสินกับโลงศพเคลื่อนขบวนมายังวัด
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ทางครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วงที่ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ มีการเปิดโลงให้ดูหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ก็กอดกันร้องไห้นะครับ ครอบครัวของภรรยาผู้ก่อเหตุบอกว่า
ที่ครอบครัวมีพี่น้องกันอยู่ห้าคนผู้เสียชีวิตเป็นน้องคนที่สี่นะฮะของพี่น้อง
ก่อนเกิดเหตุสองวัน พี่สาวบอกเพิ่งโทรไปหาน้องสาวนะฮะ
แต่น้องสาว ไม่ได้รับสายจนมารู้ข่าวอีกทีหนึ่งก็คือน้องสาวกับ ลูกนะ
ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะยิงตัวตาย
สาเหตุที่รับศพของน้องสาวมาชาปนกิจเองเพราะว่าต้องการให้น้องสาวได้กลับมาที่บ้าน
เพราะที่ผ่านมาน้องไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเลย ก็เลยอยากส่งดวงวิญญาณของน้อง ไปสู่สุคติในวัดที่บ้านเกิด
ขอยืนยันว่าไม่ได้ถูกชาวบ้านในพื้นที่เกิดเหตุขับไล่หรือว่าถูกรังเกียจนะฮะ
แล้วตลอดเวลาที่นั่งสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดศรีอุทัย ได้รับการช่วยเหลือจากทุกหน่วยงาน
แล้วก็การแสดงความเสียใจจากชาวบ้านในพื้นที่มาตลอดนะครับเพียงแต่ต้องการนำมาชาปนกิจที่บ้านนะครับ
ส่วนเด็กวัยสามขวบนะครับ ที่เป็น ลูกเลี้ยงของผู้ก่อเหตุน้องก็ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับแม่นะครับ
วันนี้ญาติทำพิธีชาปนกิจเช่นกันนะครับ ที่วัดเทพนิมิตอำนวยตำบลนาคำไฮอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
โดยพ่อแท้แล้วก็ย่าของเด็กเนี่ย เด็กชายวัยสามขวบนะฮะรับศพมาชาปนกิจที่นี่
ส่วนแม่เนี่ยชาปนกิจในฝั่งอีกวัดหนึ่งที่ครอบครัวของแม่ของเด็กเนี่ยรับไปชาปนกิจ
แล้วก็ มีพิธีชาปนกิจของน้องวัยสามขวบนี้เมื่อช่วงบ่ายนะฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาร่วมงานกัน ปกติแล้วเด็กชายวัยสามขวบคนนี้จะอยู่กับย่านะฮะ
ย่าเลี้ยงมาตั้งแต่หกเดือน จนเมษายนที่ผ่านมาย้ายไปอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงที่หนองบัวลำพูนะฮะ
ในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น หลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์ชาวบ้านได้ร่วมกันวางดอกไม้จันทร์
หลายคนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับยังทำใจไม่ได้ ระหว่างที่จุดลูกหนูประชุมเพลิงเนี่ย ตอนที่เจ้าหน้าที่ของวัดเขาจุด

พร้อมกับบอกลูกชายว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว

จนสู่เตาเผา ค่ะ คุณผู้ชมคะและหลังจากมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ที่วัดเทพมงคลพิชัยเมื่อวานนี้
มีญาติของผู้เสียชีวิตสามรายติดต่อนำร่างของผู้เสียชีวิต
กลับไปบำเพ็ญกุศลตามความเชื่อทางศาสนา
โดยร่างของผู้เสียชีวิตสองพ่อลูกญาตินำกลับมา
บำเพ็ญกุศลต่อที่บ้านในพื้นที่บ้านโพค้ำ
อำเภอนากลางหนองบัวลำพู เมื่อคืนนี้ได้สวดพระอภิธรรมไปแล้ว
หนึ่งคืน จะตั้งสวดพระพิธรรมในคืนนี้อีกหนึ่งคืนค่ะ
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจที่วัดมัชชิมาโพธิการาม
ในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ แม่และญาติญาติของผู้เสียชีวิต
ได้เตรียมเสื้อผ้าและของเล่นชิ้นโปรดมาวางไว้บนโลงศพ
เพื่อเตรียมที่จะทำพิธีเผาไปให้ผู้เสียชีวิตตามความเชื่อ
ส่วนด้วงกว่างหรือแมงคาม สี่ถึงห้า ตัวที่น้องเลี้ยงเอาไว้
น้องรักมากนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น้องเลี้ยงเอาไว้
น้องเลี้ยงในกระติ๊บที่ใส่ข้าวเหนียวเจาะรูเอาไว้
พกติดตัวไปด้วยทุกที่คุณแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณแม่ตั้งใจจะนำไปทำพิธีด้วยพอเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์จะปล่อยสู่ธรรมชาติ
ติเพื่อส่งให้ดวงวิญญาณของน้อง ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนะคะญาติก็ได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนาตามความเชื่อ

หลังญาติรับร่างมาก็จัดพิธีทางศาสนาสวดบังสุกุลและถวายผ้าไตร
ก่อนจะวางดอกไม้จันทร์เพื่อทำพิธีชาปนกิจมาช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ภายในงานมีญาติและชาวบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมากบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ